งูเนี่ยไม่ได้เลื้อยเข้ามาทั้งประตูบ้านอย่างเดียว
บางทีมันมาจากชักโครกไงคะ นี่ไงคุณ ฟังข่าวกันก็บอก โอ้โห

และบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่เขาก็ได้รับ

จากชาวบ้านว่ามีงูอยู่ในชักโครก

บ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปดทับห้าสิบ ซอย
หมู่บ้านธัญพักวิลถนนแพร่กษาตำบลแพรกษาใหม่

ใช่ธัญพาร์ควิล

มาถูกแล้วนะคะธัญพักวิวนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาพยายามใช้อุปกรณ์ดึง

ทุบชะโครกออกมาแบบนี้เพื่อที่จะทำอะไร

ดึงออกมางูหลามขดอยู่ด้านใน
ซึ่งงูหลามตัวใหญ่มากเขาบอกยาวเกือบสองเมตรโอ้โห
เมื่อกี้คือเจ้าของบ้านคุณเฉลียวหอมหวนนะคะ
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยเข้าไปจะไปทำธุระในห้องน้ำ
ก็เห็นอะไรดำในชะโครกนึกว่ากดไงกดไม่หมด
ออกไหมกดน้ำไปหนึ่งครั้งจู่มันโผล่ขึ้นมาได้
ทำไมอะมันไม่ยอมลงกดปั๊บมันต้องไหลลงไปสิ
อันนี้มันโผล่ขึ้นมาใหม่ตกใจเลยอะเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
วิ่งออกมาโทรหาลูกชายก่อนเลยให้แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือแม่หน่อย
คุณเฉลียวฝากเตือนเลยนะเรื่องนี้เตือนภัยเป็นอุทาหรณ์เลยนะ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยนะก่อนเข้าห้องน้ำคนยังไง
เช็คนะคะ เช็คชักโครกให้ดีก่อน เนาะ
คือเดินเข้าไปมองก่อนเลยไม่ใช่นั่งปั๊บก่อนไม่ได้
คือปวดหนักเบาขนาดไหนก็นิดนึงสายตากวาด

ไม่มันแวบเดียวคุณมันวินาทีเดียวอะ
ถ้าสมมุติว่าคุณเห็นทุกอย่างมันจะคืนหดกลับไปหมดเลยนะ

ว้ายตายโอ๊ยฉกขาทำไมหน้าเขียว

แต่ก็อย่างที่บอกแหละเตือนกันนิดนึงจะเข้าห้องน้ำ
กวาดสายตาดูก่อนนะถ้าไม่มั่นใจ

แต่สรุปว่าเขาพังชักโคกแบบนั้นคือเขาทำให้ใหม่นะ
สรุปว่าเดี๋ยวเขาก็ติดตั้งให้ใหม่เหมือนเดิมนะ

ไม่ใช่ว่าอันใหม่มั้งไม่รู้ว่าแต่เขาทำให้แบบเหมือนเดิม
ก็คือเขากระเทาะออกมาเห็นไหมคุณแปลว่ามันก็ต้องติดตั้งกลับไปได้

ต้องยกออกไม่งั้นงูไม่ออกแล้วตัวมันใหญ่ด้วย
ไม่รู้มันมายังไงเหมือนกันน้องงูในชะโคกอะ